อย่างพิต้านพัทธลุงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กับแฟนหนุ่มข้าราชการนะคะคุณอ๊อฟพลศค่ะ

แล้วก็ได้เลิกดีเข้าพิธีแต่งแบบศาสนาคริสต์นะคะไปเมื่อบ่ายวันนี้เอง
โดยมีเพื่อนดารานักแสดงนะคะก็มีวุ้นเส้นมีเอมมี่มรกฏนะคะ

คือทั้งคู่ก็วางแผนกันไว้นะว่าจะจดทะเบียนสมรสในวันที่สิบธันวาคม
ก่อนจะจัดปาร์ตี้ฉลองแต่งในธีม Jungle Fruit ค่ะ
เข้ากับบรรยากาศเลยที่เขาใหญ่นะคะ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
ก็ก่อนเข้าไปก็ตื่นเต้น
เสร็จแล้วก็ดีค่ะก็โล่งก็สวยสวยกว่าที่คิดเยอะ
ถือเป็นอีกวันที่สำคัญในชีวิตคู่นะครับก็
ก็คิดว่าเราก็มีความมั่นสัญญาว่าเราจะทำให้ดีที่สุดในทุกวันนะครับ
ก็อนาคตเป็นไงก็เรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่าวันนี้เราทำให้ดีที่สุด
ต้าเลือกแล้วคนนี้แล้วต้าก็คิดว่าเออต้าก็คงจะอยู่กับคนนี้
แล้วต้าคิดว่าเขาต้าจะดูแลเขาให้ดีแล้วต้าคิดว่ามั่นใจว่าเขาก็จะดูแลต้าดีเหมือนกัน
ยินดีด้วยจริงนะคะแล้วก็ยินดีต่อไปอีกคู่นึงแล้วกันนะคะ
คนนี้เป็นนางเอกคนแรกของคุณป้องนวัดนั่นเอง
ได้เข้าพิธีแต่งงานนะคะรดน้ำสางกับนักธุรกิจหนุ่มเจ้าของเรือสำราญคุณบอมธรรมรัตน์หน่องพงค่ะ

บรรยากาศบอกเลยนะโอ้โหคุณสุดโรแมนติกนะคะ
แล้วการแห่ขันหมากโอ้ยิ่งใหญ่อลังการ
มาด้วยเรือสำราญคุณผู้ชมค่ะของฝ่าย ชายค่ะ ค่ะ
สอดทองมั่นนะจ๊ะอยากจะรู้ติดตามได้
ฉลองมงคลสมรสวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ที่โรงแรมแชงลีล่าเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐจะมากระซิบบอกนะจ๊ะ
บรรยากาศทั้งสองงานนี่คือแตกต่าง
กันออกไปก็คือคนละสไตล์แบบนึงก็คริสแบบนึงก็แบบไทยนะคุณผู้ชม
แต่เชื่อเหลือเกินว่ามีหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันก็คือ
ทั้งสองงานเนี่ยตลบอบอวนไปด้วยความรักของคู่รักข้าวใหม่ปลามัน